บุรีครับเมื่อวานนี้มีข่าวว่าวัยรุ่นขี่รถจะกลับบ้านแล้วระหว่างทางไปเจอคู่อริ
ก็เลยบิดรถหนีครับแล้วมีจังหวะที่เหมือนกับเสียหลักนะฮะ
จังหวะนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นด้วยตามข่าวเนี่ยบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยโดนยิง
ค่ะ ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะวันนี้เหมือนว่าเรื่องจะโอละพ่อครับ เอ้า
วงจรปิดจับภาพขณะที่วัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาอย่างเร็วนะฮะ
เหมือนหนีอะไรมาแล้วไปชนกับเสาไฟรถล้มคนวิ่งต่อครับ
วิ่งหนีตายแล้วมีมอเตอร์ไซค์อีกสองคันขี่ตามหลังมา
ได้ยินเสียงดังคล้ายปืนนะครับหนึ่งนัด ฝ่ายที่ถูกไล่ยิงเนี่ยวิ่งหนีเอาตัวรอด
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มกว่าหนึ่งธันวาคมในพื้นที่ย่านไซน้อยนนทบุรีครับ
ตำรวจสภไซน้อยและเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยเหลือคนเจ็บ
พบว่ามีแผลโดนยิงเข้าที่น่องด้านซ้ายทะลุขวานำตัวส่งโรงพยาบาล
คนเจ็บทราบชื่อคือนายวีรยุทธ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับนี่ฮะมาถึงโรงพยาบาลแล้ว
ตอนแรกมีข่าวบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเล่าว่ากำลังขี่รถจะกลับบ้าน
แล้วไปเจอวัยรุ่นขี่มาสองคันตะโกนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ได้ยินไม่ชัดก็เลยจอดรถดูแล้วเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามมีอาวุธครบมือ
ชักมีดขึ้นมาก็เลยบิดรถหนีอีกฝ่ายหนึ่งก็ขี่รถไล่ตามไล่กวด
จนรถเขาเสียหลักไปชนกับเสาไฟฟ้าแล้วพอรถล้มเขาก็วิ่งต่อเพื่อหนีตายครับนี่นะฮะ
และมีข่าวว่าโดนยิงเข้าที่ขา ยืนยันว่าไม่รู้จักกับคู่กรณีมาก่อน ค่ะ
เมื่อวานข้อมูลเป็นแบบนี้แต่ล่าสุดตำรวจ ตำรวจสอบปากคำคนเจ็บนายวีรยุทธ์ฮะ
สารภาพว่าไม่ได้มีใครยิงเขาหรอกปืนลั่นใส่ขาเขาเองครับ
วันที่เกิดเรื่องคือพกปืนปากกาไปด้วยไม่ได้ตั้งใจจะเอาไปยิงใคร
คือปืนกระบอกนี้จังหวะกลับบ้านขี่ไปถึงสี่แยกสวนผัก
ได้ยินกลุ่มรุ่นน้องตะโกนอะไรสักอย่างเหมือนพูดอะไรใส่เขาอะ
ก็เลยวนรถไปถามพบว่าอีกฝ่ายหยิบมีดขึ้นมาป้องกันตัว
เขาเองก็กลัวสิครับนาทีนั้นเฮ้ยฝั่งนั้นมีมีดเว้ยขี่รถกลับก็แล้วกัน
รุ่นน้องขี่รถไล่ตามเขาเขาพยายามบิดหนีจนรถเสียหลัก

จังหวะพอรถล้มเสร็จแล้ววิ่งหนีต่อ
ปืนที่พกมาที่เอวเนี่ยมันลั่นใส่ขา

ยืนยันเลยว่าผมไม่ได้บอกว่าผมถูกไล่ยิงนะ

ส่วนน้องที่มาด้วยกันที่ตกใจ
คงจะไปให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนหรือเปล่าอันนั้นไม่แน่ใจ
คิดว่าคงไม่รู้หรอกว่าผมมาพกปืนติดตัวไว้

ว่าแบบนี้ฮะ

ไม่ได้พูดอะไรใส่ผมผมก็เลยจะวนเข้าไปถาม
แล้วเหมือนวนเข้าไปถามเหมือนน้องเขาจะป้องกันตัวหยิบมีดขึ้นมา

ไม่ได้เกี่ยวเสื้อครับแล้วลั่นเข้าตัวเอง เข้าขาตัวเอง
ปืนลั่นเข้าขาตัวเองฮะ ย้ำแบบนี้ฮะไม่ได้มีใครไล่ยิงเขาทั้งนั้น ค่ะ
ปืนปากกานั้นซื้อมานานแล้วฝากไว้ที่บ้านเพื่อน
แล้วคืนที่เกิดเรื่องเพิ่งไปเอากลับมาแล้วมาเกิดเรื่องนี้ซะก่อนฮะ
ตำรวจจะสอบปากคำอีกครั้งก่อนแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ